ดูคุณไม้พัทรเดชไปแล้วนะคะ
เฮียป้องนวัดคุณผู้ชมโอ้โห

ไม่รู้ว่าเหงาหรือยังไงนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ก็ถามหรอกว่าจริงพี่ป้องโสดมากี่ปีแล้ว
ก็ถามนางไปบอกว่าห้าปีหรือเปล่านางบอกว่าอย่าเลยดิฉันก็จำไม่ได้
นี่เออนะคะซึ่งเฮียป้องบอกว่าจำไม่ได้หรอกนะ
เพราะว่าโสดมาพักใหญ่แล้วค่ะกับลุคใหม่นี่เขาก็จะมีละครออนนะคุณผู้ชม
ออกตัวว่าสดขนาดนี้นะคะพอเอ่ยปากถามเอ้าแล้ววาเลนไทยล่ะ
ที่ผ่านมามีแอบไปแบบซุ่มเด็ดกับใครหรือเปล่านะคะเห็นโพสต์คำคมลงไอจีด้วย
เฮียป้องรีบดักคอเลยนะคะบอกว่าวาเลนไทน์คืออะไรเฮียไม่รู้จักแล้วจ้า
จริงก็ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันคือวันวาเลนไทยอะไรอย่างนี้
ปกติครับเป็นวันวันหนึ่งคนเรารักกันได้ทุกวันถูกไหมจ๊

ไม่ใช่ โอ้โห

อาจจะไม่ถึงเพราะบางทีก็ไม่มีใครรู้เพราะบางทีก็ไม่มีใครรู้
หลายปีเอาเป็นว่าสักพักใหญ่แล้ว
แล้วไปสัมภาษณ์อะไรกันมืดอะไฟก็
อะไรนะคะเพราะว่าอยากจะเห็นความเล้นลับกล้ามโตของพี่ป้อง

ฉันมีนัดแบบว่าไปวัดกล้ามพี่ป้องแล้วนะคะ
เกะกะกองถ่ายแล้วเนี่ยละฮะ
รอดูน้องไปหรอกเนาะ
ไปวงไปวัดเขาไม่เคยจะบอก

หายไปนานนี่เธอกลับมาพร้อมพลังนะ